เมื่อห้าปีที่แล้วมีตุ่มเล็กๆเกิดที่หน้าอก
หมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งก็คีโมสี่ครั้งฉายแสงร่วมสามสิบครั้ง
พอปีถัดมามันเริ่มมารู้ว่ามัน
ขึ้นที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วตอนนี้มันลามลงที่ปอดค่ะ
ทุกวันนี้พี่เป็นห่วงแม่กับหลาน
ถ้าพี่เป็นอะไรไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอยู่กันยังไง
แม่ก็อายุแปดสิบหกแล้ว ส่วนหลานก็เพิ่งจบปสอง
พี่จะพยายามทำให้ดีที่สุดคือเฮือกสุดท้ายเลยค่ะ
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลยสนับสนุนโดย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

สนิทมิตรสหายของผู้มีรายได้
น้อยชาวรากย่าทุกคนนะครับ

เป็นต้นไปกับเงินหนึ่งล้านบาท
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

เหล่านักสู้ชีวิตของเราสามารถ
ร้องเพลงได้ครบสิบเพลงนะครับ

ไม่มีข้อแม้หนึ่งล้านบาท

นอกจากจะได้ความคึกคัก

ไปสู้ชีวิตด้วยค่ะคุณผู้ชมที่รัก
บางคนมาด้วยจิตใจ
อันแน่วแน่

บางคนมาด้วยสุขภาพที่อิดโรย

ที่กำลังจะเดินทางมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ

ที่จิตใจแน่วแน่
แต่สุขภาพอิดโรยเหลือเกิน

ตั้งแต่อายุสิบสามจนถึงอายุสิบเจ็ด

จนอายุสิบแปดก็สามารถทำบ้านให้แม่อยู่ได้หลังหนึ่ง

เป็นหลังแล้วไงบ้านเรามันแบบเป็น
ๆเรารู้สึกว่าเอออยากมีอย่างนั้นทำให้แม่ได้อยู่

ก็ภูมิใจที่ว่าเราผู้หญิงตัวเล็ก

ตอนนั้นทำงานเก็บเงินได้ก็ส่งแม่

แล้วแม่เด็กก็ทิ้งไปไม่ดูแลเลย

กลายเป็นว่าต้องส่งทั้งแม่ทั้งหลาน

เขาดีเขาสงสารแม่

พี่มีตุ่มเล็ก
เกิดที่หน้าอกของพี่นะคะ
หมอก็บอกว่าเป็นมะเร็ง

นึกถึงแม่กับหลานถ้ามันเป็นมะเร็งอย่างนี้

ก็คีโมสี่ครั้งนะคะ
ฉายแสงร่วมสามสิบครั้ง

หมอก็ผ่าตัดดูอ้าวมันมาอีกแล้วก็

พอปีถัดมามันเริ่มมารู้ว่ามันขึ้นที่ต่อมน้ำเหลือง
แล้วตอนนี้มันลามลงที่ปอดค่ะ
หายใจเหนื่อยหายใจได้นิดๆเหมือนประมาณเนี้ย
แล้วก็มันก็มีไอตลอดเวลา

เพื่อแม่นะเราต้องอยู่เราต้องเข้มแข็งเราต้องสู้อะ
คือบางทีมองข้ามมะเร็งไปเลย
แต่บางทีธรรมชาติอะ พอมันรู้สึกอาการปุ๊บมันก็รู้แล้ว
มันก็เตือนว่าเออเป็นมะเร็งอยู่นะ
ตอนที่ไม่บอกแม่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะบอกดีไหม
ตอนนั้นไปสี่ห้าวันไม่ได้บอกเลย
จนวันสุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจบอก
ก็บอกว่า หนูเป็นมะเร็ง ระยะที่สี่
แกก็ถามมาว่าระยะที่สี่คืออะไรล่ะลูก
ถ้าภาษาหมอก็ระยะสุดท้าย

เขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็งช่วงสุดท้ายอะไรนะ
ครั้งสุดท้ายแม่ไม่รู้หรือตาย
โอ๊ยร้องไห้เลยไม่ที่จะพูดยังไง
ก็สองคนนี้แหละค่ะ ที่พี่เป็นห่วงและรักรักมากที่สุด
รักมากเพราะมันเป็นคนดี

ลูกบ่หัก ลูกหักแม่
ถ้าสักวันหนึ่งหนูไม่อยู่ แม่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ
จะจำไม่ได้ต่อสารให้เหนื่อย

ไม่ให้ตายไปไหนหรอกลูก
หนูเป็นหลานของย่าตุ่ม ย่าตุ่มใจดีมากค่ะ
หนูรักย่าตุ๋มที่สุดในโลกเลยค่ะ

นะ เพื่อเราจะได้อยู่รอด
ทุกวันนี้พี่เป็นห่วงแม่กับหลานมาก
เพราะถ้าพี่เป็นอะไรไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอยู่กันยังไง
แม่ก็อายุแปดสิบหกแล้ว
ส่วนหลานก็เพิ่งจบปสอง
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทิศทางไหนต่อ
แล้วตอนนี้พี่ก็ประสบเรื่องไอไม่หยุด
แต่ว่าพี่มา ร้องเพลงวันนี้
พี่จะพยายามทำให้ดีที่สุดคือเฮือกสุดท้ายเลยค่ะ
มันเป็นครั้งสุดท้ายที่หนู

มาพบกับเธอเลยนะครับคุณปัด
ลูกกระตันอยู่ที่สู้สุดใจ
แม้ความตายจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับ

เชิญเลยครับคุณปัด เชิญเลยครับ ตรงนี้เลยครับ

ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

มากับแม่กับหลาน
กับคุณแม่นะฮะแล้วก็หลานสาว

พี่ปัดคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ

ดูแข็งแรงเกินอายุแปดสิบหกมากเลยนะครับ

คุณผู้ชมครับเดินทางมาจากจังหวัดยะโสธรนะครับ
ใช้เวลาเดินทางประมาณเจ็ดชั่วโมงโดยทางรถยนต์

แกก็ยืนยันที่จะมาให้ได้
จะต้องมาเชียร์ลูกสาวให้ได้ถึงแม้มันจะไกลแค่ไหน

ใช่ไหมครับคุณแม่ ยังไงก็ต้องมาครับวันนี้ จ้ะ มาเพื่อลูก ไปให้ได้ มันบอกว่าครั้งสุดท้ายฉันก็เลยมา แม่ขอบคุณหลายๆนะแม่ แม่ขอบคุณหลาย จะแจ้งให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้นะคะ พี่ปัดเน
สมัครมาในรายการของเรามาได้สักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่เริ่มเป็นมะเร็งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้อง
ยาให้คีโมจนผมล่วงหมด
คุณผู้ชมก็เลยต้องระงับการมารายการของเราออกไปก่อนนะคะ
และกลับมาครั้งนี้หยุดให้คีโมแล้วผมจึงขึ้นนะคะ
แต่ก็ยังให้เคมีอยู่เรื่อยแล้วก็มาช่วงหนึ่งคือหยุดให้แล้วคือให้จนจนไม่รับอีกแล้ว
ร่างกายไม่รับอีกแล้วนะคะเคมีนะตอนนี้คืออยู่ในจุดสแตนบายที่จะจากลากันไป
วันนี้จะใช้เวทีของเราเพื่อหาเงินให้กับคุณแม่แล้วก็หลานที่อายุห่างกันคนละคั่ว
เพื่อให้ทั้งคู่อยู่ให้ได้วันนี้ถามพี่ปัดเลยว่าทำไมต้องใช้ผ้าปิดปากมา

ไอ ถึงเป็นเลือดหรือยัง
เป็นบางครั้งค่ะ แต่ว่ามันดูแล้วพี่ว่ามันทรมานกว่าเป็นเลือด
พอเวลาแล้วมันโก่งทั้งตัวแล้วมันเหมือนใจมันหนีบลง

ได้ค่ะ นะ
ตอนนี้เลยสถานะปัจจุบันคุณหมอบอกกับพี่ปัดว่ายังไงบ้างคะ
ก็ทีแรกพี่ไม่ได้แค่เป็นระยะสุดท้ายนะ พี่คิดว่ามันมันไปต่อเนื่องแค่มากน่าจะประมาณรักษาตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะ
พอบอกระยะสี่ทีนี้เราก็เลยว่าระยะสี่พี่เป็นคนชอบพูดภาษาอีสาน จ้ะ
คุณหมอซีคืออย่างเขาบอกว่าสุดท้าย
นี่หมอบอกมาล่าสุดนี้คือเมื่อไหร่ระยะสี่

ต้นเดือนที่แล้วหมอเขากำหนดไหมพี่ปัดว่าหลังจากคำพูดว่าระยะสี่เราจะยืนอยู่ ได้อีกนานเท่าไหร่

ผ่านมาแล้วหนึ่งค่ะ

พอพี่ปัดเขาไปบอกว่าเขาเป็นมะเร็ง
น้ำมะเร็งไม่มียา นึกว่าตายบุกเดียวยังไม่มันวันไหน จ้ะ
ไม่มีใครหายหมอเทวดาก็ไม่หาย

ช็อกเลย ไม่มีที่อยู่แล้ว
อยู่วันนี้ก็ดีแล้ววันหน้าก็ดีแล้ว
ไม่รู้จะไปวันไหนโลกนี้นะ
สาธุอย่าเจออีก โลกนี่ประเทศไทยนี้เป็นประเทศนอกซะ
กลัวไหมกลัวพี่ปัดเขาจะ แบบ
ฉันจะตายหรือมันจะตายก่อนกันก็ไม่รู้บอกตรงๆฉันก็แก่แล้ว อืม

อยู่ได้กินผักกินยาก็ได้ขอให้ลูกอยู่
นอนนำกันกลางคืนคืนนี้ก็ดูบ้าง
โอ้กูจะเห็นมึงหอดวันไหนเนาะ
นี่เขาหลับตอนกลางคืนนั่งดูเขาว่าเขาจะไปเมื่อไหร่เหรอเนี่ย
ฉันคิดดูเอ้ยไม่บุตรแล้วมึงเราจะจากกันวันไหนเนาะ

แก่แล้วไปเปลี่ยนก็ยังได้

ปัดค่ะรู้เลยว่ายืนมองเนี่ยยืนมองด้วยความเป็นห่วง

ถ้าปุ๊บยังไงตรงนี้ในความคิดเรา
มันก็คิดเหมือนกันว่ามันจะออกมาทางไหน

ญาติพี่น้องมีอีกไหมครับ

แต่ถามว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ความเป็นที่ว่า ต่างคนต่างอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว
ก็คือมีแต่ว่าเขาก็

เขาก็ต้องดูแลครอบครัวเขาเอง อันนี้คือเราก็เข้าใจ

อยากมาใช้ชีวิตช่วงท้ายบนเวทีรายการร้องได้ให้ล้านของเรา
พี่มีความหวังอะไรกับเวทีนี้

เงินสักก้อนหนึ่ง ค่ะไว้เป็นทุนที่แบบ ให้เขาได้เรียน
เขาต้องมีการศึกษาเพื่อช่วยตัวเขาเอง
นี่คือสิ่งที่พี่ห่วงคือถ้า

เดือนหกเดือนนี้นี่จะเป็นเวที
ที่จะมาสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อทุนการศึกษาของหลาน
มาใช้พลังทั้งหมด
ไม่อยากใช้คำนี้เลยแต่จำเป็น
เฮือกสุดท้ายนะพี่ปัดนะ ทำเพื่อหลาน

ที่พี่จะใช้ทุกวินาทีบนเวทีของเราให้คุ้มค่า
เราจะให้พี่ใช้มันเดี๋ยวนี้ค่ะ

ยินดีค่ะยินดีมากค่ะ
มาเป็นกำลังใจให้กับคุณปัดกันนะครับ
แต่ก่อนอื่นต้องถามคุณปัดก่อนนะครับ

เรามีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตนะครับ
ทุกคนเท่ากันหมดครับหนึ่งล้านบาท

คุณปัดนะครับต้องการเงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

ให้หลานไว้ห้าหมื่น

บางทีมีคนบอกว่ายาดี

ถ้าใจใจเรายังแข็งอยู่

ซึ่งพี่จะพูดตอนที่พี่ยังไม่สิ้น
จะได้ไม่ได้ขอเป็นอีกเรื่องค่ะ ค่ะ

ปลูกฝังรากฐานให้หลาน

ผมเชื่อว่าโลกนี้

มะเร็งเนี่ยมันถ้าเจ้าของร่าง

มันมีเคมีบางอย่างที่ที่ทำให้

ก็เคยมีแล้วอยู่ได้เป็นสิบปีก็มี

คุณมากค่ะ นะครับ ขอให้ใจสู้ค่ะ

เพลงที่๑มูลค่า
นี่คืออินโทรเพลงแรกค่ะพี่ปัดค่ะ

เคยร้องเพลงประกวดงานวัดเพลงเนี่ย

ในการร้องเพลงแต่ว่าเพลงนี้ไม่ได้ร้องมานานแล้ว

แต่ว่าเรามีตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรกเลย

มันเจ็ดปีแล้วท่าทางจะไม่ไหว
และเป็นเพลงแรกด้วยก็ใช้ตัวช่วยก่อนเลย
เพื่อให้ผ่านเพลงแรกได้มีความมั่นใจมากขึ้น
เพลงแรกผ่านแล้วนะครับอันนั้นก็แล้วแต่คุณปัดตัดสินใจนะ

คุณปัดครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่หนึ่งเพลง

เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม
ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองเยิ้ม เราควรกระหิม
ความดีงาม
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมา จากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเข
ตข้ามคลองที่น้ำขุ่น

ที่ท่านต้องการ

ขอเตือนท่านผู้อาศัย

ร้าวราน
คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล
แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นแน่ รักคุณ
คนไทยรักชาติและศาสนา
เทิดธงเจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อ นาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ

ยังยินเสมอ
ก็นับถือน้ำใจของคุณปัดนะครับเพราะว่ามันเป็นการทำที่ อาจจะได้เห็นคุณปัดร้องเป็นครั้งสุดท้าย
เต็มที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เหมือนกับคนที่เป็นโรคร้ายเลยนะฮะ
ก็น่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ป่วยเป็นโรคนี้อยู่หลายคนทีเดียวนะครับ
และเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณปัด ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต